สำหรับการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ นะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะมีการชิงชัยเหรียญทองกันในวันแรกนะคะ
ซึ่งกีฬาที่ชิงชัยกันก็คือกีฬาโบลิ่งค่ะ
โดยคนที่สามารถคว้าเหรียญทองไปได้เป็นอดีตนักโบลิ่งทีมชาติไทยวัย สี่สิบ ปีนะคะ
ที่ครั้งนี้ตั้งทีมเองออกเงินเองและก็ซ้อมเองจนประสบความสำเร็จ
ติดตามได้จากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทค่ะ
ลีลาการทอยแก่นของสริยาช่องวาลินหรือที่น้องๆในทีมเรียกว่าเจเปิ้ล
ในวัย สี่สิบ ปียังคงร้อนแรงไม่ต่างจากสมัยอายุ สิบแปด ปี

จนมาครั้งนี้สามารถคว้าเหรียญทองกีฬาแห่งชาติให้กับตัวเองได้อีกครั้ง
เปิ้ลเล่าให้ฟังว่าแม้ตัวเองจะอายุเข้าเลขสี่แล้ว

เป็นผู้ก่อตั้งชมรมโบลิ่งสมุทรประการขึ้นมา
ชักชวนและเป็นเทรนเนอร์ให้กับนักกีฬารุ่นน้องในทีม
พร้อมทั้งเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด

เพื่อเพียงขอมีส่วนร่วมในการแข่งขันเท่านั้น
พี่อยากมีส่วนร่วมในการเล่นกีฬาแห่งชาติค่ะ ตั้งทีมทุกอย่างขึ้นมาเอง
เพื่อที่อยากจะให้ให้คนใน
ให้เพื่อนที่เราแบบทุกคนอยากจะมี
ส่วนร่วมในการเล่นเนี่ยได้เข้ามาคัดเลือก
ได้เข้ามาแบบสนุกสนานกับในเกมที่

ประสบการณ์และความสำเร็จที่ผ่านมาของเจเปิ้ล
พร้อมที่จะถ่ายทอดให้นักโบลิ่งรุ่นน้องทุกคนได้เรียนรู้
เพราะเป้าหมายที่ยังคงเล่นกีฬาชนิดนี้อยู่
ก็เพื่ออยากจะเป็นแบบอย่างให้รุ่นน้อง
และให้เด็กรุ่นใหม่สนใจมาเล่นกีฬาโบลิ่งอย่างจริงจัง

จะสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตได้เช่นกัน

เพราะว่าจริงแล้วกีฬาเมืองไทยโบลิ่งเราเนี่ย

แต่เด็กสมัยนี้พอถ้าแบบรู้สึกโยนไป
มันไม่แฮปปี้ไม่ดีฉันไม่โอเค
ลักษณะของเด็กทุกคนมาเพราะว่าพ่อแม่บังคับ
ไม่มีใครมาเพราะว่าฉันอยากโยนฉันอยากโยนมันไม่เหมือนรุ่นเราอะ
รุ่นเรานี่โอ้โหพ่อแม่ไม่ได้รู้เรื่องว่าเราขโมยตังค์มาโยนด้วยซ้ำ
ขอตังค่าเรียนมาโยนเสียค่าเกมด้วยซ้ำ
แต่นี่สมัยนี้พ่อแม่บังคับดันมาก็ไม่ค่อยจะมา
อย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยกลายทำให้แบบว่าเด็กไม่รักโบลิ่งเท่าที่ควร เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
สำหรับนครสวรรค์เกมนะคะการแข่งขันอย่างเป็นทางการ
จะเริ่มต้นขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะส่วนพิธีเปิดจะมีในวันเสาร์ที่สิบสองธันวาคมค่ะ